ส่วนที่จังหวัดกระบี่นะคะลูกชายร้านขายข้าวแกงชื่อดังค่ะ
ถือปืนเข้าไปเลยนะคะไปยืนอยู่ที่ด้านหลังของเจ้าของร้านขายส้มโอ
เขาเปิดร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแล้วไปเจาะยิงเจ้าของร้านขายส้มโอ
ตายค้าแผงเลยนะคะหลังจากนั้นหลบหนีไป
ตอนนี้ไปถามทั้งภรรยาผู้ก่อเหตุทั้งแม่ของผู้ก่อเหตุ
รู้ไหมเขามีปัญหาอะไรกันเนี่ยสองคนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยนะคะ
ว่าคนก่อเหตุเนี่ยทำไปเพราะอะไรค่ะที่เกิดเหตุเป็นร้านขายส้มโอนะคะ
อยู่ริมถนนในตำบลอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึก
นายเพียรพงศ์เนรบุตรอายุสามสิบสามปี
เจ้าของร้านขายส้มโอค่ะถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเสียชีวิตในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้เองยี่สิบสี่มีนาคม
สอบสวนภรรยาผู้ตายค่ะทราบว่าก่อนเกิดเหตุสามีกำลังยืนกรอกน้ำใส่ขวด
อยู่ใกล้ใกล้กับกระท่อมซึ่งเปิดเป็นจุดขายส้มโอเนี่ย
ระหว่างนั้นนายนัทธวุฒิหยดย้อยอายุยี่สิบเก้าปี
ลูกชายร้านขายข้าวแกงตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามเดินเข้ามาเลยค่ะ
แล้วก็มาด้านหลังเข้ามาด้านหลังแบบนี้นะ
ควักปืนออกมาจ่อยิงใส่สามีหลายนัดแล้วก็เห็นวิ่งหนีไปข้ามถนนไป
ขึ้นรถกระบะของตัวเองขับรถหลบหนีไปเลย
ขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายข้าวแกง
รีบวิ่งออกมาช่วยคนที่ถูกยิงแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลนะคะ
ฟังเสียงภรรยาผู้ตายค่ะ
เอาทีมข่าวเราไปพูดคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นคนนำตัวคนที่ถูกยิงส่งโรงพยาบาลด้วย

เล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดเลย
ออกมาจากร้านขายส้มโอฝั่งตรงข้ามนี่แหละ

แล้วก็บอกให้สามีรีบเอารถออกมาเพราะเห็นคนเจ็บตอนนั้น
เอารถออกมาเอารถออกมาพาเขาไปส่งโรงพยาบาล
สามีก็รีบขับรถออกมาพาตัวไปส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
ส่วนลูกชายจะเป็นคนก่อเหตุจริงหรือไม่

เพราะก่อนเกิดเหตุก็เห็นลูกชายนอนพักนะ

อีกทั้งฝ่ายผู้ตายก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร
ที่บ้านของตัวเองหรือกับลูกชายมาก่อน

ตำรวจคาดว่าปมสังหารอาจจะเกิดจากปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
เนื่องจากผู้ตายกับพันรยามาเช่าที่ดินว่าง
ใกล้บ้านคนก่อเหตุก็คือตรงข้ามกันเนี่ยประมาณหนึ่งเดือน
อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกัน
ขณะเดียวกันก็จะติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
คาดว่าคนร้ายจะใช้ในการหลบหนี
รวมถึงนำตัวพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
พยายามติดตามตัวมาให้ได้ค่ะ